มาตามกันต่อดีกว่านะคะกับนักร้องลูกทุ่งสายมูคนนี้พี่ชายของบันเทิงไทยรัฐ
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะคะต้องบอกว่าเป็นสายมูแล้วก็สายตัวเลขด้วยนะคะ
เพราะว่าว่างเว้นจากงานปุ๊บนะคะพี่ยิ่งยงขับรถไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆเลยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะพี่ยิ่งยงพร้อมด้วยพี่ทิพย์ภรรยาแล้วก็ลูกทุ่งสาวพิมจ๋ายอดบัวงาม
พิมจ๋าเนี่ยเป็นญาติฝั่งภรรยาของพี่ยิ่งยงเนี่ยค่ะที่จะปั้นให้เป็นนักร้องเนี่ยค่ะ
ได้เดินทางไปหาตามีมีทรัพย์ตามีมีทรัพย์ที่วัดสายใหม่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ตามีเนี่ยคือชื่อของกุมารเด็กที่อยู่ภายในวัดใช่ตามีมีทรัพย์แบบเนี้ย
คือเขาจะดังมากเลยนะคะพี่ปฐุมเนี่ยคุณผู้ชม
ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะจะนิยมมาไหว้ขอโชคขอลาบค่ะ
ซึ่งพี่ยิ่งงงก็ตั้งใจไปขอโชคลาภกับเขาเหมือนกัน
โดยการล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคหน้าศาลของตามีค่ะ
ได้เลขอะไรมาคุณผู้ชมดูพร้อมกันเลย
เขาลือกันว่าตาหมีให้โชค เอาสามตัวนะ เฮงปังทุกคนที่ได้มานะครับ อะพี่พี่ก่อนนะพี่ก่อน พี่ก่อน ตาหมี

แม่นนะหลวงปู่ สี่ สี่ แม่นแม่นเด้อตาหมี หกห้า
ฟังอีกครั้งนะคะ หกห้า สี่ หกห้า สี่

ครับ หกห้าสี่

เลไลไลฟ์สดค่ะต้องบอกนะคะว่า

ค่ะ เพราะได้ทำตามความฝันเรียบร้อยค่ะยังไง

คุณเรไรเนี่ยเธอบอกว่าเธอฝันถึงราชการที่ห้า

เธอก็เลยตั้งใจว่าจะเดินทางไปกราบท่านให้ได้นะคะ

เธอก็มีโอกาสได้ไปที่วัดปราโมท

ขวัญอยู่ปุ๊บอยากไหว้อยู่ปั๊บเอ้า

นอกจากนี้นะคะเธอยังได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัดอีกด้วยนะคะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการขอโชคลาภจากหลวงพ่อโตภายในวัดค่ะ
สาม หนึ่ง และหกนะคะนี่น้องก็ทำมาให้ดูเลยนะคะเลไรไลฟ์สดสามหนึ่งหก นี่สามหนึ่งหก จ้ะ คุณแจ๊กกะลีนก็ได้จดแล้วเรียบร้อย นะคะ เอ อ ใช่ สามหนึ่งเลขแม่พึ่งตามหน่อยเด้อคุณ ผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงอย่าลืม
แชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ